คดีเดือดนะคะเรียกว่าไม่จบกันสักทีนะคุณผู้ชม
เพราะถ้าใครได้ติดตามข่าวนะคะวันนี้ค่ะ

เริ่มจากทนายความของคุณประจักรชัยก่อนนะคะ
ก็คุณนายทนายบุญถาวรค่ะ
ก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณอาร์ม

ไปฟ้องอามและแม่นะคะที่สารทรัพย์สินทางปัญญาฐานละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ

ก็จะไปยื่นตรวจสอบภาษีนายห้างประจักรชัยเช่นเดียวกัน

ส่วนที่เดือดพอกันในโลกโซเชียลค่ะ
ได้โพสต์ภาพในอดีตของอาร์มชุติมาอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละ
คือนั่งดื่มเหล้าอยู่ว่าอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็มีจดหมายเชิญจากโรงเรียนของอาร์มนะคะ

บางคนเข้าไปคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คของน้องอาร์มนะคะว่าให้เอาผิดให้ถึงที่สุดค่ะ
จริงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มีการแฉภาพในอดีตค่ะ
ถ้ายังจำกันได้หลายเดือนก่อนที่เป็นข่าวกันใหม่นะคะ
น้องอาร์มก็เคยโดนแฉภาพเหล่านี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง
บอกว่า ห้า ปีก่อนนะคะเป็นภาษาอีสานนะคะแคปชั่นข้างล่างค่ะ
ก็เป็นแค่เด็กน้อยขี้ดื้อขี้มึนตีกันกินเหล้าเต้นหน้าห้าน
เต้นอาหารก็แบบเต้นแบบตามคอนเสิร์ตเนี่ยแหละค่ะ ตามคอนเสิร์ต
ทุกอย่างที่เด็กน้อยหุ่นเดียวกันเฮ็ดนะคะ
ค้นประวัติได้ไม่เคยปิดบังนะคะมันบ่ได้เลวร้าย
ว่าเป็นรูปที่น้องเนี่ยเคยอัพลงไปในโซเชียลของตัวเองเองด้วยนั่นเองนะคะ
ก็ว่าตามข่าวกันไปนะคะก็ต้องรอติดตามกันดูอีกทีค่ะ
เพราะอย่างที่บอกนะคะวันนี้ก็แลกกันคนละหมัด
ทนายสองฝั่งก็แยกย้ายกันไปดำเนินคดีตามที่บอกเอาไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วกันนะคะว่าภาษีจะโดนย้อนหลังหรือยังไงหรือเปล่านะคะ